ไปที่จังหวัดกาลสินนะคะคือตอนนี้เนี่ยเด็กเนี่ยเรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะ
น้องนักเรียนผู้หญิงมสองค่ะชวนเพื่อนมาเรียนออนไลน์ที่บ้าน
แต่สิ่งที่ทำกันก็คือซื้อน้ำอัดลมมาไม่ใช่น้ำอัดลมอย่างเดียวนะคะ
ไปซื้อยาอะไรไม่ทราบค่ะมากินพร้อมกับน้ำอัดลม
เพื่อนคนอื่นกินไม่เป็นไรแต่ปรากฏว่าน้องมสองที่เป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านนะคะ
ผู้ปกครองนำตัวส่งโรงพยาบาลช่วยเหลือได้ทันนะคะ
ดูเรื่องราวเตือนภัยนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
คือเป็นโพสต์ที่คุณพ่อของน้องเนี่ยเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็บอกว่าเตือนภัยวัยรุ่นเกือบเสียลูกสาวไปก็เพราะยานี้นะคะ
พ่อบอกว่าพูดไม่ออกเลยได้แต่น้ำตาตกในในดีนะ
ที่นำตัวน้องแล้วก็มาส่งโรงพยาบาลได้ทันค่ะ
แล้วคุณพ่อให้ข้อมูลบอกว่ายานี้กำลังระบาดอยู่ในกลุ่มวัยรุ่น
คุณพ่อวัยสามสิบหกปีค่ะเป็นชาวกาลสินเล่าให้เราฟังนะ
บอกว่าเมื่อประมาณสักวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ลูกสาวมสอง สิบสี่ปีค่ะชวนเพื่อนประมาณสัก สามสี่ คน
เรียนออนไลน์ด้วยกันที่บ้านพักนะส่วนพ่อแม่ก็ออกไปทำงาน
จนกระทั่งตกเย็นเพื่อนของลูกก็ย้ายกันกลับบ้าน
แยกย้ายกันกลับบ้านพ่อกับแม่เนี่ยกลับมาจากทำงาน
สักประมาณหกโมงเย็นเฮ้ยเห็นลูกสาวมีอาการผิดปกติ
คล้ายกับลักษณะคือตอนแรกเหมือลอยแล้วอยู่ดีลูกสาวก็ช็อก
ช็อกแล้วชักชักเกร็งอะค่ะหลังจากนั้นล้มตึงทั้งยืนเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเป็นแบบนี้สักประมาณหนึ่งนาที
พอตั้งสติได้ค่ะพ่อแม่รีบคว้าตัวลูกสาวไปส่งที่โรงพยาบาล
เองพอเห็นท่าไม่ดีแล้วรีบเอาตัวน้องเข้าห้องฉุกเฉินนะคะ
ใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ช่วยชีวิตจนพ้นขีดอันตราย
ทีนี้คุณผู้ชมลองมาดูข้อมูลนะคะคุณพ่อให้ข้อมูลบอกว่า
จากการสอบถามเพื่อนที่มาเรียนออนไลน์ด้วยกันกับลูกสาว
บอกว่าสาเหตุเกิดจากการที่ระหว่างที่ลูกสาวกับเพื่อนเนี่ย
เรียนออนไลน์แล้วรวมเงินกันไปซื้อน้ำอัดลมมาดื่ม
พร้อมกับมีเพื่อนในกลุ่มสั่งยาชนิดหนึ่งมา
พร้อมกับดื่มดื่มเข้าไปพร้อมกับเครื่องดื่มน้ำอัดลม
โดยแต่ละคนกินคนละสิบเมตร
ทีนี้เพื่อนของลูกสาวเนี่ยพ่อบอกว่าไม่มีใครเป็นอะไร
ยกเว้นลูกสาวของพ่อคนเดียวเท่านั้นที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะคะฟัง
ก่อนแล้วเดี๋ยวมีข้อมูลมาเพิ่มเติมให้นะคะว่ายาดังกล่าวเนี่ยเป็นยาอะไรค่ะ
จากการสอบถามอ่าเด็ก แล้วก็สอบถามลูกสาวที่อ่า
ฟื้นขึ้นมาแล้วก็สอบถามว่าได้ไปซื้อจากกลุ่มวัยรุ่น อ่า
กลุ่มวัยรุ่น ซึ่งมีการซื้อขายในกลุ่มวัยรุ่นที่ทั่วไป
ที่ระบาดในกลุ่มวัยรุ่นตอนนี้ยังหนัก นะฮะ
มีการแชทขายซื้อขายกันทางออนไลน์ด้วย
จากสอบถามลูกสาวแล้วก็เพื่อนลูกสาวนะครับว่าทานยาตัวนี้ไป
ทำให้เกิด มีการ เคลิบเคลิ้มเหมือนอย่างเมา
ไม่ไม่เจ็บปวด แล้วก็มีการแบบเลื่อนลอย
คล้ายกับพวกสี่คูณร้อยไหมคะ กินให้มันเพลินๆอย่างนี้
กินแล้วมันจะ กลุ่มอะไรอย่างนี้ ให้เมาให้มึน
ทีนี้มาดูข้อมูลทางวิทยาศาสตร์กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมนายแพทย์อภิชัยลิมานนท์ค่ะ
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาลสินท่านบอกว่า ยาชนิดนี้จัดเป็นยาอันตราย
ใช้บรรเทาอาการปวดปานกลางถึงรุนแรงมาก
กำหนดให้จำหน่ายได้เฉพาะร้านขายยาแผนปัจจุบันที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น
ครับ แต่น้องๆสั่งมาจากออนไลน์ไงคะ และที่สำคัญ
ใครที่จะไปซื้อยานี้ที่ร้านเพศัตริย์ท่านต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้นด้วยนะคะ
แล้วการจ่ายยาปริมาณที่เหมาะสมคือไม่เกินยี่สิบเมตรต่อครั้ง
น้องกินคนละสิบเม็ดสี่คนแปลว่าสี่สิบเม็ดใช่ไหม สี่สิบเม็ดค่ะ โอ้
แล้วยานี้ห้ามจำหน่ายให้แก่เด็กอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีน้องๆอายุเท่าไหร่คะ
สิบสี่ ปีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ
ฝากเตือนผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานแล้วก็ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนซื้อยา
แล้วห้ามซื้อยาชนิดนี้มาทานเองเลย
เพราะฉะนั้นนอกจากฟังข้อมูลจากแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้ว
ตำรวจที่เกี่ยวข้องท่านต้องไปตามจับจากออนไลน์ด้วยนะ
ต้องไปขยายผลลึกเลยนะ ใช่ใช่เพราะว่าสั่งซื้อจากออนไลน์ไงคะ โอ้โห นะฮะวัยรุ่นนะนะ

บางทีเราก็แม่รู้ไม่เท่าทันนะครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลเด็กให้ใกล้ชิดนะฮะ